เป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการปลูกไทยที่จัดทำขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
งานนี้ได้นักแสดงต่างค่ายต่างสังกัดมาร่วมแสดงด้วย ส่วนจะเป็นใครบ้างไปชมกันเลยค่ะ

เสียงแห่งปวงประชาเป็นเสียงของอะไรที่อยากจะสื่อถึงอะไรคะ?
หลายคนอาจจะอยู่ในฐานะของประชาชนคนหนึ่งแต่เราหยิบยกในส่วนของประชาชนที่ในหลวงได้ช่วยเหลือ
ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดชนบทหรือปัญหาต่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทย

เราหยิบยกขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็นว่า
หลังจากที่พระองค์ได้ไปเหยียบย่ำตรงไหนแล้ว

ประชาชนทุกคนรู้สึกยังไงเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนอยากจะ ตะโกนดังด้วยกันกลับไปว่า
พวกเรารักในหลวงแค่ไหนอย่างนี้ครับคิดถึงพระองค์แค่ไหน

ก็ ตอนแรกต้องบอกว่าพออาจารย์ถามว่าเมย์เนี่ยจะมีละครเวที เพื่อในหลวง
อยากเล่นไหมตอบทันทีโดยไม่ได้คิดเลยค่ะตอบเลยว่าเล่น
โดยที่ไม่ได้ถามแล้วบทเป็นอะไร
คือโดยของเมย์เนี่ยเมย์มีความตั้งใจอยู่แล้วว่า
สักวันหนึ่งอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อพระองค์
สุดท้ายโอกาสนี้มันมาถึงแล้วรู้สึกดีมาก
พูดถึง part การแสดงบ้าง มีการแสดงแบบไทยๆ มาอยู่ในการแสดงนี้ด้วย

เดี๋ยวจะได้เห็นคุณตูมตาม รำโขนใช่ไหมคะ
ผมเป็นในฐานะที่แปลงกายมาก็จะจำมานิดหน่อย
เพื่อที่จะ เพียงพอเข้าใจได้ว่าคือฮนุมานที่แปลงกายมา

ในส่วนของเมย์ก็มีเป็นเรื่องของการเต้นเหมือนกัน

ฝากเชิญชวนแฟนให้มาดูให้มาชมการแสดงนี้หน่อยค่ะ
ใครที่ได้เห็นในสื่อต่างอะไรอย่างนี้นะครับ

อยากให้มาดูอยากให้มาอย่างน้อยคือ

แล้วการแสดงจะสามารถมาชมได้ยังไงบ้างคะ?

โอเคค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ

เสียงแห่งปวงประชาค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ซึ่งวันนี้เป็นรอบสุดท้ายของการแสดง

สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์
ของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะ